หมอกับพยาบาลก็ตกเป็นจำเลยล่ะค่ะ
เล่าเรื่องให้ฟังบอกว่า พาลูกชื่อน้องอันนาเป็นเด็กผู้หญิง

ไปโรงพยาบาลเพราะว่าน้องอันนาเนี่ยอ้วก
ก็พาไปสิบโมงเช้า
ปรากฏว่ามันติดขัดขั้นตอนการตรวจการนู่นการนี่ล่าช้าหกโมงเย็น
ปรากฏว่าน้องอาการหนักเลยต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใหญ่

แล้วสุดท้ายน้องก็เสียชีวิตด้วยนะคะเรื่องนี้
ทางครอบครัวบอกทำใจไม่ได้เลย
แล้วก็ออกมาโพสต์ต่อว่าโรงพยาบาลแล้วก็บุคลากรค่ะ
อย่างที่บอกนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม มีนาคม
พาน้องมาโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าคือสิบโมงค่ะ
ติดขัดขั้นตอนการตรวจรักษาเขาบอกว่ามันล่าช้ามาก
น้องสุดหนักแล้วก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์ในช่วงค่ำคือหกโมงเย็น
โมงเย็นเนี่ยถึงโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะหมอบอกว่า
ที่โรงพยาบาลสุรินทร์คุณหมอบอกว่าน้องอยู่ได้เพราะยากระตุ้นความดันค่ะ
ตอนนี้รอยากระตุ้นหมดน้องก็จะไปสบาย
นั่นคือสิ่งที่หมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์บอกกับพ่อแม่แล้วน้องก็ไปสบายจริง
ตอนนี้ศพของน้องก็ถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะคะที่บ้านโนนตาลอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
พ่อแม่ญาติพี่น้องทำใจไม่ได้เลย
นางสาวยุพยงสุโขแม่ของน้องอันนาค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าน้องอันนาเนี่ยแข็งแรงดี
ในวันเกิดเหตุน้องอ้วกออกมาสามครั้งก็เลยรีบพาน้องไปที่โรงพยาบาลรัตนบุรี
แต่ท้ายที่สุดติดขัดขลุกขลัก แล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
แล้วก็กล่าวขอโทษกับพฤติกรรมของพยาบาลด้วย
โดยการรักษาที่ว่าติดขัด
นายแพทย์สินชัยบอกว่ามันก็ติดข้อจำกัดด้านบุคลากรแล้วก็เครื่องมือจริง
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะที่พิษณุโลกค่ะ
นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราช
แถลงผลการผ่าตัดช่วยชีวิตทารกเพศชายที่คลอดก่อนกำหนด
อายุคันประมาณ สามสิบหก สัปดาห์นะคะ
ที่โรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตาก
แล้วก็น้องนอกจากจะคลอดก่อนกำหนดแล้ว
ยังมีอาการผิดปกติคือหน้าท้องเปิดด้วย
เฮลิคอปเตอร์ของกองกำลังนเรสวนเนี่ย
รับตัวน้องมาส่งรักษาต่อ
ซึ่งตอนนี้อาการพ้นวิกฤตแล้วค่ะ
จังหวะที่เดินทางเนี่ยมีรายงานด้วยว่า

คณะแพทย์ได้ผ่าตัดใส่ถุงหุ้มลำไส้เทียม

ซึ่งน้องยังคงต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ

และยังต้องติดตามอาการหลังผ่าตัดอีกระยะหนึ่งด้วยค่ะ
จริงโรงพยาบาลที่น้องที่รักษาเนี่ยผมเคยไปนะ
คือโรงพยาบาลนี้ชาวบ้านรักษากันเยอะมาก
ต้องไปรอกันหลายชั่วโมง

ด้วยความที่บุคลากรที่บอกไปมันน้อยจริง

แต่ว่าต้องดูเคสเป็นเคสไป

เองก็ไม่ได้เยอะจนเพียงพอกับคนป่วย
ส่วนใหญ่ก็ไปปุ๊บแล้วก็ส่งตัวเข้าไปที่ตัวเมืองที่อำเภอ

อันนั้นมีแพทย์มีบุคลากรและเครื่องมือที่ครบกว่า
อาจจะเป็นปัญหาต้องตรวจสอบกันด้วยนะครับ